เฉพาะหนุ่มคนนี้อยากจะบอกว่าปีนี้จับตาเลยจ้า

ณเดชน์คูกิมิยะอยากให้คุณผู้ชมจับตาเพราะอะไร
เพราะว่าปีนี้ณเดชน์มาแน่คุณผู้ชม
เพราะต้องบอกว่าจนถึงวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ณเดชน์เข้าวงการมาแล้ว สิบสาม ปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้า

ปีนี้ต้องจับตามองเพราะอะไรเพราะเขามีผลงานปังแน่นอน
แต่ว่าขอนั่งทานแม่ชีนย้อนไปหน่อยว่า

เขาผ่านผลงานสุดปังอะไรมาแล้วบ้าง

มีผลงานละครสิบเจ็ดเรื่อง

แต่ละเรื่องมีบทบาทที่แตกต่างหลากหลาย
แล้วก็ท้าทายความสามารถหนุ่มคนนี้สุด
วันนี้บันเทิงไทยรัฐจะพาคุณผู้ชม

หลายคนอาจจะคิดถึงปีที่แล้วไม่ได้เห็นผลงานหน้าจอน้องใช่ไหม

กับบทบาทของอัคคณีหรือไฟ

ไฟขาไฟขากันทั้งเมืองนะคะ
และเรื่องนี้แหละจับคู่กับน้องยายา

แล้วคนลุ้นให้เป็นคู่จริงจนถึงวันนี้คุณผู้ชม

ผ่านมาสิบปีเป็นไงเขาเป็นคู่จริงกันเลยจ้ะ
มาค่ะคุณผู้ชมปีเดียวกันนี้เองค่ะ
ณเดชน์กับยายายังมาประกบ

สายชนกับนางฟ้า เรื่องนี้ก็น่ารัก

นี่รับบทเป็นโกโบริใน

แล้วเรื่องนี้นะคะได้ประกบกับน้องริชชี่น้องริชชี่

ณเดชน์ก็คือกำลังหล่อออลล่าเข้ามาเต็มที่แล้ว

บทริวโอนิซึกะเขาบอกว่าเป็นมาเฟียสุดหล่อ
หน้าเขาก็ได้นะ เขาก็ได้อยู่ลุคมาเฟียเขาก็ได้อยู่ จริงๆค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็มาประกบคู่กับน้องยายาอีกครั้งหนึ่ง
ไปต่อที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณเดชน์สร้างความฮือฮาอีกครั้งในบทฝาแฝด
กับละครโรแมนติกลมซ่อนแล้วรอบนี้ประกบกับสองนางเอกไปเลยสิจ๊ะ
แต้วณฐพรกับแพทริเซียกู๊ดต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะณเดชน์ได้โชว์ฝีมือการแสดงในซีรีส์
หล่อมากจริงณเดชน์เขาเป็นทหารแล้วเขาต้องอารักษาเจ้าหญิง
แล้วเจ้าหญิงเป็นใครล่ะยายาอุรัสยาโอ้โหคู่ขวัญนะคุณผู้ชม
ทำเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่องจริงๆ ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับมารับงานหนังอีกครั้งครั้งนี้
ในภาพยนตร์เรื่องไอ้คนหล่อลวงประกบกับนางเอกขายดีใบเฟิร์นพิมชนก
เรื่องนี้เขาแท็กทีมกันเป็นพระนางร้อยล้านไปเลยสิคะคุณผู้ชม
มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมเราได้เห็นบทบาทนี่สุดแสนจะธรรมชาติ
ของบักเขียวบักเขียวขวัญใจแฟนหนุ่มอีสานบ้านนานในละครมนรักหนองผักกระแยง
กลับมารีลันให้ชมไปเมื่อสักผ่านมาไม่กี่วันนี้เองเรียกว่าผลงานเรื่องนี้มันมันปังจริง
แล้วณเดชน์เนี่ยเป็นโอ้โหเป็นตัวของตัวเองคุณผู้ชมวาวอีสานม่วนอีหลี
แล้วประกบคู่กับสาวโบเป็นครั้งแรกดูสิคะโอ้โหเข้าขากันดีมาก พลอีสานไฟแลบไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมผลงานทั้งหมด สิบสาม ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าณเดชน์เนี่ยเป็นสุดยอดนักแสดงตัวจริง
เล่นได้ทุกบทบาททุกคาแรคเตอร์เลยนอกจากจะเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วพอเติบโตขึ้น
ณเดชน์ยังเป็นทั้งพี่เป็นทั้งครูให้กับรุ่นน้องในวงการด้วยนะคะ
มนรักหนองผักกะแยงนี่แหละคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขามาร่วมงานกับณเดชน์
บอกเลยพี่ณเดชน์นี่แหละนักแสดงตัวจริง
จริงก็อยากจะขอบคุณนายแบรนด์หลายๆเลยนะครับที่แบบว่า
เฮาได้ไปร่วมงานนำอ้ายแบร์
ผมก็ถือว่าอ้ายเลาประสบการณ์บักหลาย
แล้วว่าเราก็สอนในหลายด้าน
บ่ว่าสิเป็นเทคนิคของการแสดง
วิธีการแสดงเวลาเข้าฉากสิต้องเฮ็ดจั่งใด
เหมือนเป็นรุ่นพี่แชร์ความรู้ให้กับรุ่นน้อง
ได้เรียนรู้สิ่งต่างวิธีการทำงาน
คอยบอกเราว่าตรงนี้แบบนี้แบบ
นี้ นี่แหละคุณผู้ชมนี่เป็นความประทับใจ
ของนักแสดงรุ่นน้องที่ได้ร่วมงานกับณเดชน์ค่ะ
พอร่วมงานแล้วโอ้โหได้เรียนรู้หลายอย่าง

เป็นกันเองกับทุกคนน่ารักอย่างนี้จริง
และปีนี้อย่างที่บอกว่าให้จับตารอเพราะอะไร

รอว่าเมื่อไหร่จะได้ชมกันสักที ใช่ ค่ะแล้วเป็นผลงานพอบอกว่าเป็นของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เล่นกับน้องยาย่าอีก แล้ว
หลายคนรอเลยว่ามันต้องเป็นงานคุณภาพเป็นงานขึ้นหิ้งอีกแน่นอน
นอกจากเรื่องนี้มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ การกฤษณาได้ยินแว่วๆว่าณเดชน์จะประกบคู่กับแต้ว ค่ะ
เป็นการหวนมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าเป็นการหวนมาเจอกันในรอบเก้าปี
คู่นี้เขาเคยเจอกันแล้วรอบหนึ่งในละครเรื่องแดงปรารถนานะคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติว่ามีอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหรับประกันปังแน่นอน

นี่แหละพระเอกสุดฮอตแห่งยุคของจริงค่ะ